เปิดประเด็นเรื่องของการเมืองกันก่อนนะครับ
เพราะวันนี้จับตามองไปที่พักประชาธิปัตย
ที่มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพักตั้งแต่เช้าแล้ว
พิจารณาเรื่องของหลักเกณฑ์ในการพิจารณาคุณสมบัติ
ใครจะมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีตามโคต้าที่ได้รับ
แต่ที่แน่หัวหน้าพักอย่างคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์บอกว่า

พรรคพลังประชารัฐนะครับส่วนพรรคพลังประชารัฐเอง

ไปดูฝากฝั่งพักประชาธิปัตย์กันก่อนนะครับ
นัดประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ภักดิ์
โดยก่อนประชุมนั้นนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพัก
ได้มีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
บอกว่าวันนี้จะมีการพิจารณาหลักเกณฑ์

บุคคลที่จะมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วย
ตามที่ได้โคต้าจากพักแก่นำ
โดยจะได้ข้อยุติรายชื่อหลังจากมีการโปรดเก้า
รายชื่อของนายยกรัฐมนตรีแล้วนะครับ
แล้วก็นำส่งให้พักแก่นำเพื่อให้นายยกรัฐมนตรีตรวจสอบ
โดยที่ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อ
เพราะตามธรรมเนียมปฏิบัตินายกจะตรวจสอบคุณสมบัติ

แต่ไม่ใช่เป็นการพิจารณาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับ
เพราะมีการยืนยันนะครับกระแสข่าวการเปลี่ยนแปลงโคต้ารัฐมนตรี

รวมถึงไม่ทราบข้อมูลที่นายอุตมะสาวนายน
หัวหน้าภักดิ์พลังประชาบรัฐโพสต์ข้อความโคต้ารัฐมนตรี

ตั้งแต่เจรจาตกลงร่วมรัฐบาล
ตั้งแต่ก่อนที่จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะ
จนถึงนาทีนี้นาทีสุดท้ายก่อนที่พักจะตัดสินใจ

ที่จะนำไปสู่การต่อรองรอบใหม่นะครับ
ทุกอย่างเป็นเพียงข่าวที่ออกมาเท่านั้น
การประสานงานยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจริง

และไม่มีอะไรที่จะนำไปสู่การตอบรองใหม่

ถ้ามีการโปรดก้าวตำแหน่งนายยกรัฐมนตรีแล้ว
และจะมีการเปลี่ยนแปลงโคต้ารัฐมนตรีจะทำอย่างไร
หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์บอกแบบนี้บอกว่า

หากพูดไปก่อนอาจจะมีปัญหาโดยไม่จำเป็น
จากเดิมที่ไม่มีปัญหาอยู่
โอ้โหตอนนี้เรื่องของรายชื่อตำแหน่งต่าง
ที่เป็นรายชื่อของพักประชาธิปัตย์ ค่ะ
กับตำแหน่งรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยกระแสออกมาเยอะแล้วนะ

แต่คราวนี้ก็อาจจะเปลี่ยนคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเลยค่ะ
การพักก่อนหน้านี้เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์

คราวนี้มีรายชื่อของคุณนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพัก

คุณอัศวินวิภูสิรินายทุนพัก

อาจจะนั่งรัฐมนตรีช่วยคมนาคมหรือเปล่า

อาจจะมีตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย

แล้วก็ตำแหน่งของรัฐมนตรีพัฒน์อีกนะฮะ

หรือว่าคุณหญิงกรยาโสพลพาณิชย์อีก

ส่วนทางฝากฝั่งของพักพลังประชารัฐ
นายสุวิทย์เมสินทรีย์รองหัวหน้าภักดิ์พลังประชาบรัฐ

ในการจัดสรรโคต้ารัฐมนตรีระหว่างพักพลังประชารัฐ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาธิปัตย์แล้วก็ภูมิใจไทย
ที่ถูกมองว่าไม่มีความเป็นเอกภาพ
โดยระบุว่าอยู่ระหว่างการหาบรือและน่าจะลงตัวในเร็วนี้

จากพักร่วมรัฐบาลและภายในพักเองนะครับ
ว่าการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเป็นเรื่องธรรมดา

อย่าไปมองว่าเป็นความขัดแย้งเพราะไม่มีอะไร
ในที่สุดก็ต้องหาข้อยุติเพราะประเทศต้องเดินหน้า
แต่ไม่ตอบนะครับว่าแนวโน้มจะต้องกลับไปยึดดีลเดิมหรือไม่นะครับ
ดูทางด้านของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพยาว

กล่าวถึงสมาชิกพักที่นำความคิดเห็นส่วนตัวออกสู่สาธารณะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ย
ก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะมีคนมาถามคุณอนุทินต่อ

แสดงท่าทีที่ชัดเจนกว่าตอนตอบนักข่าวอีก
ใช่ครับแต่ว่าก็มีคนของพลังประชารัฐ
โดยเฉพาะอย่างรองเลขาโคศกรองโฆษกนะ

เข้าไปตอบคอมเมนต์อะไรต่างมากมาย

ในฐานะพักพลังประชารัฐ

โดยเฉพาะการสร้างวัฒกรรมตอบโต้พักการเมืองอื่น

จะต้องสร้างกฎเกณฑ์การแสดงความเห็น

ว่าถือเป็นการตอบรองผลประโยชน์
เมื่อวานนี้นะครับมีการโพสต์ข้อความ
อย่างที่บอกไปของคุณธนกร
หวังวังบุญคงชนะนะครับ

มีการพาดพิงถึงพักร่วมรัฐบาล
อย่างภูมิใจไทยด้วยนะครับ

เขาก็ไปตอบคอมเมนต์จากประชาชน
ที่ถามกรณีของคุณธนกร
ก็เนี่ยเข้าไปนั่งอ่านคำพูดของคุณอนุทิน
แล้วก็โอ้คุณผู้ชมคือมันกลายมาเป็นเรื่องยาวอะค่ะคุณผู้ชม
แล้วทีนี้วันนี้ช่วงเที่ยงก็ต้องรอดูนะ

คุณมงคลกิจเขาโพสต์เมื่อวานบอกว่าวันนี้ตอนเที่ยง
พักเล็กจะมีการนัดประชุมด่วนเพราะว่ามันมีข่าวปล่อยออกไปไง
บอกว่าทางพักเล็กไม่ต้องการตำแหน่งฝ่ายบริหาร
ซึ่งไม่ใช่เรื่องจริงอันนี้คุณมงคลกิจบอก
คุณมงคลกิจให้สัมภาษณ์ต่อสื่อช่องหนึ่งนะ
บอกว่าตอนแรกที่ดีลกันไว้จะได้ตำแหน่งสองรัฐมนตรีด้วยซ้ำ
สำหรับสิบพักเล็กแล้วก็เป็นการพูดคุยมาจากผู้ใหญ่
ผู้สื่อข่าวถามผู้ใหญ่คนไหนก็ไม่ได้บอกนะฮะ

เดี๋ยววันนี้จะเสนอมติให้ทบทวนเรื่องของการร่วมรัฐบาลด้วย

ตอนนี้คงน่าจะกำลังประชุมกันอยู่เดี๋ยวเราดูความคืบหน้ากัน